ถ้ากกตพบว่าที่ใดต้องเลือกตั้งใหม่
ก็ว่าไปจัดการไปตามตามที่ว่า
ภูมิใจไทยไม่มีความเห็นเรื่อง
จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ
ของกกตในวันที่เก้าพฤษภานะครับ

ครับ ภูมิใจไทยอยู่เฉยๆตอนนี้ รอเก้าพฤษภา
นี่คือสิ่งที่หัวหน้าท่านยืนยัน และเหมือนที่

คือเป็นการทำของฝากนู้นผมก็ไม่ทราบแหละใช่ไหมครับ
ว่าไปเรื่อยๆนะการเมืองมันยังไม่เริ่มนับหนึ่งเลย
ใช่ไหมพอนับคะแนนก็ยังมันนับไม่เสร็จเลย